ถ้าสมมุติเกิดว่าเด็กขโมยเงินสองร้อยบาท
คุณผู้ชมจะใช้วิธีการลงโทษอย่างไร
สำหรับผมก็ต้องตักเตือนว่ากล่าวก่อน

เป็นภาพเด็กโดนมัดขึงพืชกับต้นไม้เลย
แล้วก็เอาไม้เรียวฟาดก้น
เออเหตุการณ์แบบนี้คุณผู้ชมดูสิคะ

วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากจริง

โพสต์ภาพของน้องที่โดนมัดไว้กับต้นไม้ใหญ่
อยู่ในวัดทุ่งเหียงที่ตำบลหมอนนาง

เพราะว่าน้องขโมยเงินสองร้อยบาท

ถูกลงโทษด้วยการตีก้นด้วยไม้เรียว
หลังจากนั้นก็เอาไปมัดไว้กับต้นไม้ที่อยู่ภายในวัด
พอภาพแชร์ไปเนี่ยก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์
น้องถ้าดูแล้วอายุน่าจะประมาณสักแปดถึงสิบปี

ใช่ค่ะ เออแล้วก็ที่ทำแบบนี้เนี่ย เด็กประถมนี่แหละ
เหมือนกับจะประจานให้บุคคลอื่นที่อยู่ในวัด

มันก็เลยตั้งคำถามไงคะว่าผู้ใหญ่ทำรุนแรงไปไหม
แล้วการที่เด็กขโมยเงินสองร้อยบาทต้องทำขนาดนี้เลยหรือ
ทำไมถึงไม่ใช้การว่ากล่าวตักเตือนแทน

นี่มันยุคไหนสมัยไหนแล้ว
ทำไมถึงมีการทำร้ายร่างกายแบบนี้กันอยู่

แล้วก็เอาเชือกมัดเอวรอบต้นไม้อีกทีหนึ่ง
ก็โอ้โหน่าสงสารทีเดียวนะครับ